ดูเรื่องราวสู้ชีวิตของผู้หญิงคนนี้กันบ้าง
เธอชื่อป้าดาค่ะเป็นคนจังหวัดพิจิตรนะ
แต่ว่าเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะหาเงินไปทวงบ้านคืน
ชีวิตของป้าดาจะเป็นยังไงสู้ชีวิตขนาดไหน

ไม่มีใครอดไปจนตายหรอกมันจะมีขึ้นมีลง
แต่พอเราสู้มันก็มีอะไรดีเข้ามาเอง
ป้าดาตั้งร้านขายตรงนี้ตลอดหรือเปล่า

แล้วก่อนหน้านั้นในขายที่ไหนบ้าง
มีขายอยู่ด้านหลังห่างจากตรงนี้ประมาณห้าสิบเมตร
พอดีเขาหนึ่งมันกีดขวางรถวิ่งไปวิ่งมา
เขากลัวรถชนเลยเขาก็เลยขอร้องให้มาขายตรงนี้

แล้วอย่างตอนนี้นี่ป้าดาขายอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้ก็จะมีส้มตำเงินเริ่มไม่พอใช้
ก็เลยหาอะไรมาเสริมเป็นอาหารตามสั่ง
ก็เอาหมูมาโลนึงบ้างแล้วหมูกรอบบ้างเล็กน้อย
บางวันต้นทุนเราไม่มีก็มีหมูสับอย่างเดียว
ของวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยครับมีเหลือบ้างไหม

บางทีก็ฝนตกมาน้ำท่วมก็ไม่หมด ป้าดาพักที่นี่นานหรือยัง สองปีแล้วค่ะลูกตอนแรกอยู่แยกสี่

แล้วก็น้ำไฟก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย

เขาบอกว่าเนี่ยค่าไฟแปดร้อยป้าก็เลยขายไปตู้เย็น

พอดีหม้อเสียพอดีป้าก็เลยไม่ซื้ออะไรเลย

ก็เลยเหลือเดือนละพันสี่พันสามค่าน้ำ
หัวละหนึ่งร้อยของลูกของป้า

ตำบลเขาทรายอำเภอตะพอจังหวัดพิจิตร
เดินเข้ามาคนเดียวแบบทิ้งลูกให้อยู่กับแม่เลี้ยง

ก็ทิ้งลูกให้อยู่นั่นก็เลยมาทำงานกรุงเทพ
เย็บผ้าบ้างเป็นแม่บ้านบ้างอะไรทุกอย่าง

ก็อยู่ได้จนทุกวันนี้ป้าก็ขายส้มตำยึดตรงนี้เป็นหลัก

รอแค่ว่าตรงไหนที่มันได้ตังค์เยอะอยากไปขายตรงนั้น

คือต้องการได้เงินไปถ่ายบ้านที่พิจิตรด้วย

แล้วจุดเปลี่ยนของชีวิตป้าดานี่เกิดจากอะไร
ไทรอยด์เป็นพิษนี้เวลาป้าไม่กินยา
มันจะหายใจไม่ออกประมาณเจ็ดวันมันแน่นตรงนี้
มันอยู่ในลำคอเหมือนมันโดนบีบเอาไว้
ท้อป้ายังเคยจะฆ่าตัวตายเลย แต่ว่ามันห่วงลูกอะป้าเคยจะฆ่าตัวตายจะกินยานอนหลับอะ เคยอยู่ครั้งนึงอะแต่ว่าคิดได้คายออกมาเต็มปากเลย ได้ตัดสินใจทานลงไปไหม
ว่าหลับมันจะได้ไม่ทรมานแต่ว่ามันคิดถึง
ถ้าเราตายไปลูกจะอยู่ไงค่าห้องเขาก็ไม่มีปัญญาจะจ่าย

อยากได้บ้านมากแล้วรู้เนี่ยจุดอ่อนของป้าแล้ว
ป้าอยากได้บ้านทำยังไงก็ไม่ได้ทำยังไงก็ไม่ได้
ต้องจ่ายเป็นก้อนอะหกหมื่นอะ

จะเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วป้าจะขยันแบบ

มันมีกำลังใจไงลูกมันเป็นจุดอ่อนของป้าบ้าน
ป้าดาให้กำลังใจคนที่เขาสู้ชีวิตเหมือนเรา
อยากจะบอกให้เขาสู้อย่าท้อ

ไม่มีใครอดไปจนตายหรอกมันจะมีขึ้นมีลง
เพราะเคยท้อมาแล้วแต่พอเราสู้